คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์ครับเจ้าหน้าที่ธนาคารอายุประมาณสามสิบ
ปรากฏว่าเนี่ยฮะไปหลอกลูกค้าของธนาคารสิบแปดคนนะครับมีอยู่คนหนึ่งสูญเงินเกือบร้อยล้าน
คุณผู้ชมครับตำรวจสนโคคลามจับกลุ่มนายนัทวัฒน์อยู่วงหรือบอยนะครับ
อายุสามสิบหกปีที่บ้านพักในเขตประเวศครับบอกว่าเป็นบ้านหรูด้วยนะฮะ
เช่าเนี่ยเดือนหนึ่งหลายหมื่นครับหลังจากนายบอยเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ทางการเงินของแบงค์แห่งหนึ่ง นะครับ
ทำงานธนาคารมีหน้าที่ดูแลลูกค้าคนพิเศษครับมีเงินฝากระดับสิบล้านบาทขึ้นไป
แต่ช่วงระหว่างหนึ่งเมษายนปีหกสามครับจนถึงห้ามิถุนายนที่ผ่านมาสามปีนะฮะ
มีการหลอกลูกค้าธนาคาร สิบแปด รายครับด้วยการเสนอการลงทุนของธนาคาร
ปรากฏว่าเงินที่นี่ ครับลองดูตามกราฟิกนะ อืมค่ะ
เงินมันไม่ได้เข้าบัญชีของธนาคารครับ
นอกจากนี้ยังแอบนำซิมการ์ดโทรศัพท์ของลูกค้าหนึ่งในสิบแปดราย
เสียบเข้าโทรศัพท์ตัวเองครับโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง
แต่เรื่องมาแดงเพราะว่าลูกค้าจะเอาเงินไปทำธุรกรรม
แต่ไม่เจอเงินในบัญชีก็เลยรู้ว่าเงินศูนย์หายไป

นี่เอาเงินไปลงทุนนะฮะแต่ไม่ใช่เงินตัวเอง
ตำรวจก็แจ้งข้อหาช่อโกงครับและเข้าถึงโดยมิชอบ
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมและใช้เอกสารสิทธิปลอม
ก็เนี่ยฮะข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมเอกสารสิทธิ์ปลอม
ก่อนคุมตัวออกจากบ้านพักหรูที่ผมบอกอยู่แถวประเวทครับ
เช่าอยู่เดือนละหกหมื่นฮะแล้วก็เจอรถสปอร์ตอีกหนึ่งคัน
แล้วก็พบว่าเขานำเงินของลูกค้าไปลงทุนในพอร์ตหุ้นกว่า สิบแปด ล้านบาท
ตอนนี้ธนาคารติดตามคืนได้แล้ว ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับตำรวจนั้นคุมตัวในบอยไปฝากขังที่ศาล
ค้านการประกันตัวเพราะกลัวว่าจะหลบหนีนะครับ
และยังเป็นคดีที่มีความเสียหายมูลค่าสูงผู้เสียหายทั้งหมดมีสิบแปดคนครับ
ตอนนี้ยังเหลือ อีกสิบเจ็ดคนที่ถูกหลอกนะเพราะว่า นี่แค่เคส เดียวหนึ่งคนใช่ไหม ค่ะ อื้อ ฮือ อืมค่ะ
หลอกสามปีนะครับ